ต้นกล้วยที่มันออกมาเป็นงวงช้าง

เหมือนงวงมันลงมาอย่างเงี้ย เออมันก็แปลกสิ เห็นเลขใช่ไหม พรุ่งนี้วันที่หนึ่งไง อยากเห็นอะ
คือถ้าเกิดเอาหัวเด็กเข้าไปคอบหัวเด็กได้เลยนะ

เดี๋ยวก็วันที่หนึ่งพรุ่งนี้ก็ลุ้นกันนะฮะ
กลุ่มชาวบ้านเขาพาไปดูไปขอโชคลาภจากต้นกล้วยแปลก
เครือออกปรีมามันย้อยลงมาเรื่อย
จนเหมือนงวงช้างความยาวกว่าสองเมตรแบบนี้
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นหรอก

ยืนต้นอยู่เพียงต้นเดียวอยู่ริมถนนสาย บ้าน
เจ้าของต้นกล้วยชื่อว่านางก้อยอายุห้าสิบหกปี
มันเป็นกล้วยพันนวลหรือว่ากล้วยหัวโต

ออกปลีออกเครือลำต้นจะยาวเหมือนงวงช้างอย่างที่เห็นนี่แหละฮะนะฮะ
ซึ่งตั้งแต่มีผลกล้วยออกมาห้าหกหวีก็ยังไม่เคยเก็บผลมันกินเลยนะ
เพราะว่าอยากเก็บเอาไว้ดูเป็นกล้วยแปลกก็ไม่กล้ากิน
พอชาวบ้านรู้ข่าวแน่นอนคุณผู้ชมแห่กันไปสิครับ
ถามว่าดูอะไรล่ะเออดูโคนต้นซิมันมีเลขอะไรไหมล่ะนะฮะ
ส่วนเธอเองเขาบอกว่าเห็นเหมือนกันแหละนะขออุบเอาไว้บอกใครไม่ได้เดี๋ยวมันเคลื่อนนะ
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะขัดโชคลาภกันเอง
แต่ว่าจากการที่ไปถามชาวบ้านเขาก็เห็นทั้งสองตัวสามตัวเลย
อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณแล้วแต่บุคคลแล้วกันนะครับ
ไปที่วัดโพธารามนะครับหรือว่า วัดหลวงพ่อ ผอมอำเภอ สรรคบุรีจังหวัด ชั ยนาท กรุณาเก็บ ของ ลง ด้วย ครับLet's go.
กลุ่มชาวบ้านกว่าห้าสิบคนนะฮะไปขอโชคขอลาบกัน

ตะเคียนสิพี่เบิร์ตเห็นบอกว่าเป็นไม้ตะเคียนทองนะคะ
แล้วก็ไม้สักทองด้วยอายุรวมกันเนี่ย
ทั้งสองไม้เนี่ยทั้งตะเคียนทองและสักทองเนี่ยรวมกันกว่าห้าร้อยปีนะคะ
ทีนี้ต่างคนต่างทำไงโรยโรยโรยแล้วก็ถูไถถูไถขัดขัดถูถูค่ะ
โรยแป้งนะคะแล้วก็ ถูเ ห็นบางคนบอกว่า เห็นเป็น เลขอะตอน นี้เดียวโดดๆเลยนะครับ แต่เดี๋ยวไปผสม เอาใช่ไหม

เพราะว่ามีคนถูกรางวัลมาแล้วกว่า ยี่สิบ งวดนะคะ
เขาก็เลยเอาลากลับมาแก้บนเอาชุดไทยมาถวายแก้บนกับเจ้าแม่
ไม่เว้นในแต่ละวันนะคะครั้งนี้นั้นเขาบอกว่าเขาก็เห็นเลขอีกแล้วนะคะ
ทำให้หลายคนก็ต้องเอามือถือมาถ่ายรูปไว้ก่อน
ถ่ายรูปไว้แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปซูมที่บ้านเพราะคนเยอะ
เราก็เห็นเหมือนกัน อืม เออ
ไม่ต่างจากวัดเถนพลายที่ศรีประจันทร์สุพรรณบุรีครับ
มีชาวบ้านแวะเวียนไปไหว้ขอพรจากหลวงพ่อสีชมพู
พระพุทธรูปปางสมาธิครับที่มีผู้สร้างถวายให้กับทางวัด
รวมถึงรูปหล่อหลวงพ่อโตอายุกว่าสามร้อยปี
และปิดทองมีดตัดหวายลูกนิมิตรที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ขนาดความยาว ห้าร้อยยี่สิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร และหนัก หนึ่งพัน กิโลกรัมเนี่ย
และไหว้ขอโชคลาภจากรูปหล่อทองเหลืองไอ้ไข่

ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าหากนำแผ่นทองคำเปลวเนี่ย
ไปปิดตรงของลับของไอ้ไข่นะฮะ
บอกว่าสิ่งที่ขอไว้จะสมปรารถนาครับ
อะไปดูกันต่อที่วัดท่าเสลี่ยงครับอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเลย
คุณผู้ชมนะฮะช่วงเย็นเมื่อวานนะฮะ
กลุ่มชาวบ้านก็พากันไปขอโชคลาภจากเรือตะเคียนทองนะครับ
ความยาวก็สักเจ็ดเมตรยี่สิบเซนติเมตรกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบเจ็ดเซนติเมตร
ซึ่งเรือลำนี้นะเขาเพิ่งจะขุดเจอในแม่น้ำปิง
ก็เลยเอาขึ้นมาไว้ที่วัดโอ้โหสมบูรณ์มากเลย
ทำไมเรือแต่ก่อนเล็กเนอะไม่รู้คนเขานั่งกันยังไงถึงจะพายได้เนอะ
ลำแค่นี้ฮะตัวคนจะเข้าไปยังไงก็ยังไม่ทราบนะฮะ
ขณะเดียวกันเขามีการนำรูปแกะสลักไอ้ไข่รุ่นให้ลาบ
ทำจากไม้ขนุนไปตั้งเอาไว้ด้วยให้ชาวบ้านก็ขอโชคลาภกันไป
หน้าแปลกเขาบอกว่าสองสิ่งนี้ถูกนำเข้าไปในวัด
ภายในวันเดียวกัน ชาวบ้านก็มีการอัญเชิญร่างทรงไปทำพิธีขอเลขเด็ดทำน้ำมนต์ในอ่าง
ดินเผาต่างซึ่งในระหว่างทำพิธีร่างทรงก็บอกว่ามีอาการคล้ายการถูกสิงร่างต่าง
ชูนิ้วขึ้นมาให้ลงให้เลขกันดูด้วยนะฮะส่วนปลายประทัดเองจะมีเลขอะไร
คุณผู้ชมก็ส่องเอาโอ่งน้ำมนต์ก็มีโอ้เยอะแยะมากมาย
แล้วแต่จะพิจารณานะครับ